คุณผู้ชมคะจากโควิดแวะมาดูเรื่องนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
เป็นเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคุณปีนต้นกระท้อน

ปรากฏว่าฟ้ามันผ่ากลางเปรี้ยง
ต้นกระท้อนเนี่ยนะคะผ่าไม่พอ
โดนผู้ชายคนนี้ร่างร่วงลงมากระแทกพื้น
แล้วนี่ค่ะเสียชีวิตเลยนะ
ถ้าเกิดว่าดูสภาพศพเนี่ยตั้งแต่หน้าอกไปจนถึงเท้า

แต่เรื่องนี้นะชาวบ้านเขาแปลกใจเหมือนกันนะครับว่า
ก่อนที่ฟ้าจะผ่าคือจริงท้องฟ้ามันแจ่มใสนะ
แล้วแป๊บหนึ่งมีเสียงฟ้าผ่าแล้วก็ฟ้าร้องมาเปรี้ยง
โอ้โหเป็นแสงวาบวาบ
เลยฮะแล้วก็ทีนี้ผู้ชายคนนี้ตกจากต้นกระท้อนเสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตรังค่ะคุณผู้ชม
เป็นชาวบ้านควนสะแก้วที่อำเภอเมืองตรัง

แล้วก็นายราศีสุขยิ่งอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยเป็นคนเคาะร้าย
โดนฟ้าผ่าเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นกระท้อน
ตำรวจสพนตรุษแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
มูลนิธิกุศลสถานตรังก็ไปถึงค่ะ
ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
สภาพศพของผู้ตายนายราศีเนี่ยนะคะ
เสื้อผ้าเนี่ยขาดวิ่นหมดเลยฉีกขาดหมด
แล้วก็มีร่องรอยไหม้เกรียมมีบาดแผลถูกไฟ
เหมือนกับถูกไฟไหม้อะค่ะ เป็นแผลดำอะตั้งแต่หน้าอกไปจนถึงเท้าทั้งสองข้างเลยนะแล้วตอนไปครับ
เจอเป็นเคียวสำหรับตัดกิ่งไม้ตกอยู่ข้างๆทีนี้ความสูงของต้นกระท้อนคุณผู้ชมเห็นไหมคะที่ชี้มือขึ้นไปมันสูงประมาณสามเมตร
มองไปเจอเป็นไม้ไผ่สำหรับสอยกระท้อนคือพาดอยู่
แล้วใต้ต้นก็เจอลูกกระท้อนที่มันตกอยู่
ทีนี้ญาติพี่น้องก็โศกเศร้าเสียใจแล้วค่ะ
รวมถึงภรรยาของผู้ตายพอเห็นศพสามีนี่นะ
โอ้โหเข่าอ่อนหมดแรงเป็นลมล้มพับไปเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลภรรยาก่อนนะคะ
หลานของผู้ตายอย่างนางสาวนภาพรสุขยิ่งเนี่ยเล่าให้ฟัง
เหตุการณ์มันเกิดประมาณช่วงเย็น

ช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าฝนยังไม่ตกนะ
แล้วตัวเธออยู่ในบ้านของผู้ตายที่อยู่ติดกับที่เกิดเหตุ
ทีนี้ทางด้านผู้ตายก็ขึ้นไปเก็บกระท้อนจะเอาไปขาย
ช่วงจังหวะนั้นนะคะหลานบอกได้ยินนะเป็นเสียงฟ้าแบบสนั่น
ฟ้าผ่ามาประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
แล้วมันเป็นแสงวาบวาบวาบรอบบ้านนะคะ
แป๊บนึงเนี่ยมันก็หายไปตัวเธอตกใจไงคะปิดหน้าตาเอ่อ

เห็นว่านี่ผู้ตายโดนฟ้าผ่าร่วงลงมาจากต้นกระท้อนเสียชีวิตแล้วค่ะ
ทีนี้ต้องไปตรวจสอบสาเหตุนะ
ไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเคียวเหล็กที่ผู้ตายถืออยู่ด้วยหรือเปล่า
หรือโทรศัพท์มือถือที่ผู้ตายพกติดตัว
มันจะเป็นตัวนำไฟฟ้าจะเป็นชนวนล่อฟ้าไหม

ซึ่งญาติก็ได้นำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ